แต่ว่าเราก็ยังคุยกันอยู่เรื่องนี้คุณผู้ชม

ก็มีรายงานดิฉันเข้าไปดูในทวิตเตอร์

หน้าปตทสำนักงานใหญ่ฝั่งวิภาวดีขาออก
มันพังแล้วก็ถล่มลงมา
เนี่ยค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ
น่ากลัวมาก คุณ เนี่ยเห็นไหมโคร่มลงมาเลย

คนเพิ่งลงมาจากรถเสี้ยววินาที

แล้วคนที่อยู่ในป้ายรถเมย์อีกค่ะคุณ
คือฝนตกหนักแบบนี้คนเขาหลบฝนถูกต้องไหมฮะ
รอรถเมย์อยู่แล้วป้ายของป้ายหน้าปตทเนี่ย

ปกติคนจะอยู่ตรงนี้รอรถกลับบ้านเยอะมาก

เพราะว่าหลังคาของป้ายรถเมย์
พอมันล้มถล่มลงมาแล้วเนี่ย
มันยังไม่ทันล้มลงมาทับตรงที่นั่งของคน

เพราะว่ามันมีเสาของมันค้ำอยู่

แต่ว่ารถสีเหลืองเมื่อกี้เห็นไหม

คือกรีดร้องกันดังเพราะทุกคนก็ตกใจไง

ไม่มีผู้บาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิต
แล้วก็เมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงเย็นเนี่ย
แน่นอนว่าหลายคนเจอกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
แล้วก็เจอกับสภาพทั้งรถติด

น้ำที่ท่วมขังหลายเส้นทางเนี่ย

ถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนยังมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังอยู่
หรือว่าเจอปัญหาพวกต้นไม้โค้นล้มลงมาเนี่ย

จะได้ประสานงานกับทางเขตเข้าช่วยเหลือได้
เพราะเมื่อวานน้ำท่วมขังสูงประมาณฟุตหนึ่งหรือฟุตกว่า
ก็แถวประดิพัฒน์สะพานควายนะฮะ
แล้วก็แยกพญาไทยนะครับ
รัชดาพิเศษท่วมทุกครั้งอยู่แล้ว

รวมถึงเชิงสะพานสังฮิงามวงวาน
ชินเขตพงเพชรก็ท่วมเป็นประจำนะครับ
แล้วก็แยกเกษตรแยกเสนา

แต่หลายท่านก็ส่งมาหน้าจอบอกว่าครึ้มอีกแล้วนะครับ
หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครช่วงนี้
ก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าด้วยนะคะ
ก็อาจจะทำให้มีผลกระทบมากหน่อยนะคะ
แต่ว่าบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุ
สาลาผู้ผู้พักโดยสารที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่ได้เก็บกู้ซากหลังคาที่ถล่มลงมาแล้ว

แต่ว่าตอนนี้ก็นำเต็นต์สองหลังมาตั้งไว้ชั่วคราว
เพื่อให้ประชาชนได้นั่งพักคอยระหว่างที่รอรถนะคะ
เพราะดีจริงนะไม่มีใครได้รับอุบัติเหตุแต่
คนที่อยู่ในเหตุการณ์คงจะแบบหวาดเสียวเหมือนกัน
ว่ามันคือเสี้ยววินาทีชีวิตนะคุณ
เหตุนี้น่ากลัวมากอะเอาจริงนะ นี่ค่ะ
คนก็ออกมาด้านหลังกัน
เราก็กลัวแต่พวกป้ายโฆษณาในที่สูง
กลัวแต่หลังคาบ้านในต่างจังหวัดที่อาจจะปลิว

ป้ายรถเมย์เราว่าแข็งแรงนะ
แล้วมันอยู่ที่เตี้ยมันไม่ได้ถูกลมอะไรพัดน่ะ
อย่างนี้ต้องตรวจสอบหลายที่เหมือนกันนะ